หรือว่าถ้าจะหาโพรงหาปล่องแล้วก็จะลงไป
โพรงมีเป็นร้อยโพรงนะคะ แต่ละโพรงแต่ละปล่องลงไปมันก็ลงไปได้ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ ใช่ครับ
ก็สักสี่ร้อยเมตรแล้วก็ตันแล้วบางปล่องก็เล็กมาก
ก็ต้องแข่งกับเวลาออกซิเจนก็ตอนนี้น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะคะ
ที่ฉันมีข้อมูลที่ค่อนข้างจะละเอียดมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของออกซิเจนภายในถ้ำหลวงนะคะ
คือแพทย์ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าจริงแล้วปริมาณออกซิเจนที่อยู่ในถ้ำหลวง
มีอยู่ประมาณร้อยละยี่สิบเอ็ดแต่วัดล่าสุดอยู่ที่ร้อยละสิบห้า
ถ้าลดลงไปเหลือร้อยละสิบสองเมื่อไหร่เนี่ยเริ่มมีอาการแล้วนะคะ
จะเริ่มวิงเวียนศีรษะเริ่มหน้ามืด
ถ้าลดลงไปเหลือร้อยละสิบเมื่อไหร่เนี่ยอาจจะหมดสติ
ถึงขั้นเสียชีวิตได้อาจจะเสียชีวิตภายใน เจ็ดถึงแปด นาทีนะคะ
แต่ถ้าเหลือร้อยละหกเมื่อไหร่เนี่ยเสียชีวิตทันทีค่ะ
นาวาเอกคมสรรวุฒิประเสริฐแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเวชศาสตร์ใต้น้ำ
เวชศาสตร์ใต้น้ำและการบินกรมแพทย์ทหารเรือนะคะ
ท่านเป็นคนให้ข้อมูลว่าตอนนี้ระดับออกซิเจนในถ้ำหลวง
ลดจาก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นระดับปกติเหลือเพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้น่าห่วงค่ะ
ภาวะขาดออกซิเจนจะเป็นแบบนี้นะคะ
ทำให้การรับรู้เริ่มช้าลง
ซึมเศร้าคิดช้าตัดสินใจช้าใจสั่น
อาการเหล่านี้จะค่อยเป็นค่อยไปแบบไม่รู้สึกตัว
และสุดท้ายจะหมดสติไปในที่สุดโดยไม่รู้ตัวนะคะ
อาการจะค่อยมาค่อยมาเรื่อย
ถ้าเหลือ สิบสองเปอร์เซ็นต์เมื่อไหร่เนี่ย เวียนศีรษะละ
กล้ามเนื้ออ่อนแรงละ สิบเปอร์เซ็นต์

หมดสติแล้วก็อาจจะเสียชีวิตภายใน เจ็ดถึงแปด นาที
ถ้าเหลือ หกเปอร์เซ็นต์เมื่อไหร่เสียชีวิตทันทีค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของแต่ละคนด้วย
ทนทานต่อภาวะขาดออกซิเจนได้มากน้อยขนาดไหน

ภาวะขาดออกซิเจนที่เจอได้บ่อยที่สุดเกิดขึ้นจากหลายสาเหตุนะคะ
เช่นความกดดันของออกซิเจนในถุงลมปอดลดลง
มักเกิดขึ้นจากการที่ต้องไปอยู่ที่สูง
หรือว่าต้องกลั้นหายใจหรือคนเป็นโรคหอบหืด
หรืออากาศที่หายใจมีก๊าซอื่นปะปน
อกจากนี้ค่ะการหายใจในอากาศที่มีออกซิเจนต่ำ
คือมีคาร์บอนไดออกไซด์มากติดต่อกัน
จะมีผลทำให้ชักและหมดสติ
นอกจากเสี่ยงเกิดภาวะการขาดออกซิเจนแล้วนะคะ
การติดอยู่ในถ้ำเป็นเวลานาน
เสี่ยงต่อการได้รับเชื้อโรคต่างที่อาจจะทำให้เจ็บป่วยได้ด้วยนะคะ
แต่บางคนมันอาจจะมีอาการออกไปอย่างอื่นก็ได้เช่น จะมีรู้สึก
เริ่มเคลิ้มนะครับเริ่มเคลิ้มที่เขาเรียกยูโฟเรีย
แล้วแต่ว่าแต่ละคนจะมีอาการยังไง
แต่โดยส่วนใหญ่ก็จะมีอาการ ใจ
สั่นใจหัวใจเต้นแรงนะครับ การตัดสินใจช้าการรับรู้สัม

เรื่องต้นตอนนี้วิธีการแก้ปัญหาก็คือ
ให้เจ้าหน้าที่ที่ไม่มีความจำเป็นต้องอยู่ข้างในถ้ำ

เฉพาะที่โถงสามที่เป็นศูนย์บัญชาการนะคะ
ถ้าไม่มีภารกิจอะไรไม่ได้จำเป็นมากออกมาก่อน

แล้วก็เติมออกซิเจนเข้าไปในถ้ำเรื่อย

ทางนาวาเอกคมสรรเนี่ยท่านก็บอกว่า
เติมออกซิเจนเข้าไปในถ้ำหลวงเบื้องต้น

ส่งผลเสียต่อร่างกายเติมเข้าไปได้

หาโพรงหาช่องว่าง
ให้อากาศจากภายนอกเข้าไปในถ้ำน่าจะดี

แล้วก็ช่วยดึงทั้งสิบสามคนขึ้นมา

ออกซิเจนเข้าไปก็น่าจะมีประโยชน์
คือออกซิเจนที่ปะปนอยู่ในชั้นบรรยากาศ
เราหายใจเนี่ยโดยค่ามาตรฐานเนี่ย

อัดเข้าไปอัดเข้าไปถ้ามันเยอะเกินไปเนี่ย

การเติมเข้าไปตอนนี้ไม่น่าจะมีปัญหา